คุณผู้ชมคะบริษัทการบินไทยนะคะ เตรียมที่จะมีการปรับโครงสร้างธุรกิจค่ะ
คือจะมีการยุบไทยสมายนะคะสายการบินไทยสมายนี่แหละ
ควบรวมกิจการกันในสิ้นปีนี้ แล้วก็ยืนยันว่าเรื่องของพนักงาน
จะไม่สร้างผลกระทบแน่นอนค่ะ ทางด้านของประธานคณะผู้บริหารนะคะ
เปิดเผยถึงผลการดำเนินงานว่าปีที่ผ่านมาค่ะของบริษัทนั้น
มีกำไรสุทธิประมาณ สองจุดหก พันล้านบาทแต่

ขาดทุนสูงถึง สี่พันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท

ยังคงขาดทุนสุทธิอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเผยแบบนี้นะคะว่า
บริษัทเตรียมที่จะปรับโครงสร้างธุรกิจการบิน
ให้มาควบรวมกับบริษัทการบินไทย
ซึ่งจะช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการบริหาร

ในส่วนของพนักงานนะคะกว่า แปดร้อย คน
จะมีการโอนย้ายมาทำงานภายใต้บริษัทการบินไทย

มีรายได้ปีนี้เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบ
มูลค่ารวมประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทนะคะ
ขณะที่ที่กระทรวงคณะคมนาคมในวันนี้

เอาเรื่องนี้มาเล่าต่อเลยคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
แน่นอนว่าบุกไปค่ะถึงที่กระทรวงคมนาคม
ไปตั้งโต๊ะแถลงอยู่ที่หน้ากระทรวง
ตั้งข้อสังเกตนะคะเรื่องของปมทุจริตที่ทางเจ้าตัวออกมาเปิดเผย
โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม

ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารอฟม.
ว่ามีการล็อกสเปคการประมูลกัน มีการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนบางราย
ซึ่งการมาในครั้งนี้บอกเลยว่ามีกิมมิกนะคะไม่ธรรมดาจริง
เพราะคุณชูวิทย์เนี่ยตั้งแต่ต้นพกน้ำยาฆ่าเชื้อมาฉีดพ่น

ยังมีการโชว์ล้างหน้าแปลงฟันแล้วก็บ้วนปาก
แล้วแน่นอนว่าอันนี้มันน่าจะไปเอี่ยว
เนื่องจากที่วันก่อนคุณศักดิ์สยามไปพูดถึงว่า
คุณชูวิทย์เนี่ยน่าจะตื่นมาแล้วไม่ได้ล้างหน้าซะด้วยซ้ำนะคะ
เจ้าตัวก็เลยโชว์ล้างหน้าแปลงฟันซะเลย
กล่าวคำสาบานด้วยว่าตัวเองไม่เคยรับเงินใครมาพูด
และสาบแช่งไปยังคนที่โกงประเทศให้พบกับความวิบัติและก็ล่มจม
มีการมอบหมายนะคะให้คุณสุขสำรวยนะคะ
เป็นเลขานุการรวมไปถึงทางด้านของ
ก็เป็นผู้ที่มาต้อนรับ

ก็มีการวิวาทะกันบ้างในบางส่วนนะคะ

แต่ก็อย่างที่บอกค่ะก็เกิดการเถียงกันนิดหน่อย
ไม่ได้มีการมอบเอกสารอะไรให้จากทางครูชีวิตนะคะ

เขาจะนำเอกสารทั้งหมดที่มีไปมอบให้กับท่านนายกรัฐมนตรี

ให้ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศและเงินในกระเป๋าของประชาชนค่ะ